ทุกผู้ชมครับตอนนี้ผมคุณรัชพรเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
จะมีผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเขาทำงานแล้วเขาไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
อ่าไม่ได้รับเงินเยียวยาใช่ไหมคะ เขาก็ถามเยอะว่าเออเมื่อไหร่จะได้เงิน
เมื่อไหร่จะได้เงินนะ คือทางภาครัฐเนี่ยเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่จะให้สามเดือน
เดือนละห้าพันนะสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยอืม
ออกมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะให้ก่อนเนี่ยในกลุ่มแรกเนี่ยจะมีอยู่สี่อาชีพ ค่ะ
มีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลอืมนะมีผู้ที่ขับแท็กซี่ค่ะอ่า
วินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็มะกุเทศหรือว่าไก๊อืม
แปดเก้าเมษายนเนี่ยเดี๋ยวเงินจะได้แล้ว ถามว่าทำไมต้องให้สี่กลุ่มนี้ก่อน ค่ะ
สี่อาชีพนี้ก่อนในกลุ่มแรกจะได้ก่อนเพราะว่าตรวจสอบง่ายสุดค่ะ
ไปดูจากกรมการขนส่งทางบกนะ วินจักรยานยนต์รับจ้าง
หรือว่าผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าไกด์มะกุเทศเขาลงทะเบียนหมดแล้ว
คือทุกคนมีสังกัดที่มันตรวจสอบปึ้งเดียวได้หมดเลย
คุณเพราะเขาต้องมีไงว่าคุณใช่ไม่ใช่เดือดร้อนไม่เดือดร้อน

พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มอาชีพอื่นต้องไปไล่
ไล่ดูว่าตกลงคุณถูกต้องไม่ถูกต้องเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์
อันนี้อธิบายกันให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเดี๋ยวท่านจะรอกันอยู่
แต่มีผู้ที่เขาเดือดร้อนนะครับวันนี้ที่เขาออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือกัน
เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเคหะย่านนวมิน
รวมทั้งผู้ที่เขามีอาชีพนวดแผนไทยด้วย
หมอนวดแผนไทยใช่ไหมคะ ถูกต้องนะ
อันนี้คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเคหะย่านนวมินนะฮะ
เป็นของการเคหะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
บอกว่าตอนนี้เดือดร้อนหนัก เพราะผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่
ส่วนใหญ่คืออาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไป
รายได้ตอนนี้ไม่พอแน่แน่ไม่พอใช้จ่ายในช่วงโควิดสิบเก้า
และเขายังไม่ใช่กลุ่มอาชีพกลุ่มแรกที่จะได้รับการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วได้เงินเยียวยาก่อน
แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ที่เขาอยู่กันเนี่ย
หมู่บ้านเคหะย่านนวมินนะฮะ
ทางการเคหะไม่ได้ช่วยเหลือหรือว่าผ่อนผันให้
อย่างเช่นยืดเวลาชำระหนี้หรือแบ่งจ่ายค่าเช่า
ค่ะใครไม่จ่ายโดนตัดน้ำตัดไฟ
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดหลายคนตกงานไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
บางคนจ่ายช้าไปห้าวันโดนตัดน้ำตัดไฟ
เขาก็เลยร้องขอมาว่าขอความช่วยเหลือเขาหน่อยขอความเป็นธรรมเขาหน่อยนะ
บางคนถูกตัดน้ำตัดไฟจะไปต่อ

บางห้องค่ะที่ที่ชำระอย่างอย่างห้องดิฉันเนี่ยชำระเลทไปประมาณห้าวัน โดนตัดน้ำตัดไฟค่ะก็เลยต้องต้องมาชำระเพิ่มอีกสองร้อยค่าห้องแล้วก็ค่าเปิดน้ำเปิดไฟด้วย

ค่าต่อหนึ่งร้อยไปต่อแป๊บเดียว

บอกเราตัดฟรีบริการฟรี

ไก่ยาวสองทีค่ะร้อยหนึ่ง ตอนไปดึงปัก

ช่วยบอกหน่อยนะคะช่วยพวกเราหน่อยเถอะค่ะ

นายแมนเจริญวันอดีตผู้สมัครสอสอ

แต่ค่าเช่าที่เช่ากันอยู่ที่

จ่ายช้าไปถูกตัดน้ำตัดไฟ

ช่วงโควิดสิบเก้าอย่างเงี้ยนะฮะ หากินก็ไม่ได้

พี่ที่อยู่ที่ที่อยู่อาศัยของ

จะหารือนะครับแล้วก็จะ

ค่ะ เดี๋ยวท่านรอฟังข่าวกันแล้วกัน

ท่านก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาบอกอย่าเพิ่งตัด
รอผู้บริหารประชุมวันอังคารก่อน อ่ารอแป๊บนึง ถึงเวลาตัดแล้วถ้าไปต่อก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ดีนะ รอวันอังคารก่อน ค่ะ อืม
บางทีเขาก็ลำบากช่วงนี้ ส่วนผู้ประกอบการร้านนวดแผนไทยนะครับ
วันนี้ออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะครับนายพิทักษ์โยธาเจ้าของร้านนวดแผนไทยนะ
บอกว่า เขากับบรรดาหมอนวดแผนโบราณทั้งหลายตอนนี้ก็เดือดร้อนหนัก
ก็ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วหลังจากมีคำสั่งให้ปิดร้านนวดแผนโบราณต่างๆนะครับ
ก็ไม่มีรายได้กันนะซึ่งปกติมันก็เดือดร้อนมาตั้งแต่ต้นต้นของโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยจะมาใช้บริการส่วนพนักงานพอร้านปิด ก็กลับต่างจังหวัดไม่ได้
ส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้จังหวัดเขาก็ปิดนะฮะเดินทางก็ลำบากนะฮะ แล้วส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้อยากกลับ
เพราะเกรงว่าจะเอาเชื้อโรคไปติดครอบครัวทางบ้านที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้บางคนก็เป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวก็มี เลี้ยงลูกสองคนสามคนก็มี
ต้องดูแลครอบครัวพอร้านปิดก็ไม่มีอาชีพนะครับตอนนี้ก็เลยตกงานไปหมดนะครับ
เงินตอนนี้ที่เก็บไว้เนี่ยก็น้อยมากส่วนมากจะเป็นคนหาเช้ากินค่ำนะครับ
แล้วก็มาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยยังไม่เคยกล่าวถึงหมอนวดเลย
เราก็อยากเรียกร้องคือขอความ คือพิจารณาหมอนวดอย่างเราด้วยค่ะ
ว่าหาเช้ากินค่ำว่าหามาได้เราค่อยได้กินไม่มีเก็บค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาเนี่ย ว่าฉันมีหนี้อยู่แล้วหนี้ส่งลูกเรียนลูกเรียน
บุญพร้อมกัน แต่ร้านนวด
นี่เขาอยู่ในข่ายของที่มีคำสั่งต้องปิด
พี่ที่อยู่ร้านนวดแผนโบราณต่างที่ต้องปิดเนี่ย

ได้รับเงินช่วยเหลือห้าพันบาทสามเดือนค่ะ
ถ้าไม่มีประกันสังคมนะเจ้าของกิจการก็เนี่ยยื่นขอความช่วยเหลือได้
หรือว่าเงินช่วยเหลืออะไรต่างลองดูนะครับตรงนั้น

เปิดโครงการเราไม่ทิ้งกัน
มีที่พักแล้วก็อาหารให้ฟรีสามมื้อ
สำหรับคนที่ตกงานคนไร้ญาตินะครับ
ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือติดต่อสายด่วน
โทรไปนะเพื่อขอความช่วยเหลือจากผลกระทบโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้
เขาก็จะมีที่พักกับมีอาหารให้
จะได้ไม่ต้องไป เร่ร่อนหรือว่าไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

เดี๋ยวจะลำบากกันใหญ่เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดนะฮะ